ขอแจกความสดใสอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับสาวๆในวงการบันเทิงค่ะ
พี่เชอรี่คะกักตัวอยู่บ้านนานๆนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะแต่งตัวออกไปไหน
แต่งตัวมันอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคนแรกเลยนะคะ
สาวปันปันค่ะ สวยจนแสบตานะคะ เพราะว่าความขาวโอโม่ของเธอเนี่ยแหละค่ะ
เขาบอกว่าพักงานอยู่ไม่มีปัญหาค่ะอีเวนต์ยังไม่มาปันปันบอกว่าแล้วไงล่ะ
อ่าจัดเต็มเลยนะคะทุกชุดเลยนี่เดินวนมันอยู่ในบ้านนะคะ
เมื่อกี้มีสระว่ายน้ำด้วยเออชิงช้าก็มีนะคะ
นี่อยู่ในห้องโถงนะคะคุณผู้ชมสวยมากเลยค่ะ

ขาวมากนะคะอิจฉาผิวเขาจริงค่ะเจ้าแม่คอนเทนต์อีกคนนึงนะคะ
ยังกลับไปถ่ายละครไม่ได้ใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะ

นี่เปิดหลังยังแซ่บไม่พอนะคะพี่เชอรี่

สีเขียวเลมอนเข้าไปอีก

เออแม่คริสนะคะ

เพราะว่าหลักฐานคาตาอยู่แล้วนะคะ

ก็เซิร์ฟสเก็ตในรอบสระว่ายน้ำไปเลยนะคะ

ตามกดไลค์ไม่หวาดไม่ไหวจริงๆค่ะ
เพราะความเซ็กซี่ในรั้วบ้านของสาวคริส
มันกระแทกตากระแทกใจเหลือเกินนะคะ
น้องปัดจัดมาแซ่บทุกคนเลยนะคะ

ถ้าเกิดว่าไถสเก็ตแล้วแบบฉลับพลาดตกลงไป

ใช่แล้วค่ะ แล้วชุดนี้แซ่บจริงนะคะจากความ